รับจำนำ

เจอผัวไทยทำช้ำ
ยังซ้ำไปเจอฝรั่งหลอก

เราสองคนน่ะจะมีผัวเป็นฝรั่ง
ฮัลโหลฮานี
อุ๊ยทักปุ๊บก็เรียกเราว่าน้ำผึ้งเลยอะ
ผมจะเตรียมกระเป๋าแบรนด์เนมไปให้คุณ
ป้าที่นี่ก็ตาโตนะปะที่นี่

สมุดข่อยเล่มนี้นะอายุสองร้อยปี
เกมรับจำนำ

สวัสดีครับ มา สวัสดีค่ะ

ครับ หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆไม่มีดอกเบี้ย

พี่เอ ทำไมล่ะจ๊ะ?

ไหนเล่าสิฉันชอบจริงๆเลยเรื่องชาวบ้าน

ผู้จำนำเราในวันนี้นะ

เจอผัวไทยทำช้ำ
ยังซ้ำไปเจอฝรั่งหลอก
กับพี่เอก
ก็ผัวไทยเจ้าชู้ไง
กะว่าจะไปซบอกฝรั่ง
แต่ปรากฏว่าสามีฝรั่ง

หลอกเอาตังค์พี่อีกจ้ะคุณ
ไปดูเรื่องนี้ดีกว่า
ฝันสลายของผู้สาวสายฝอ
พี่ถึงแม้เราจะเลิกกันไปแล้วอะ

เจ็ด เฮ้ยนี่ผัวกูหรือสโนไวท์เนี่ย

โอ้ยบุญตากูจริงๆ
ถึงได้มีเมียมารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเนี่ย

เฮ้ย เข็ด
กูไม่เอาแล้วเจ้าชู้เหลือเกิน
น่ะ จะเปลี่ยนสายแล้วไปเป็นสายฝอ

เราสองคนน่ะจะมีผัวเป็นฝรั่ง

เฮ้ย มึงไม่ต้องกลัวหรอก
อีน้อยที่ตลาด มันบอกกู
ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแอปในมือถือ

มันก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษมาเลย

เออ มึงลองดิ อืม คุณชื่ออะไรคะ
อุ๊ยกูว่าลองภาษาอีสานบ้างไหม

อืม
อ้ายอ้ายอย่าลืมมาแอวบ้านน้องโตยเนอ

หยุด

เพราะเป้าหมายของเราคือ การมีผัวฝรั่ง

หาคู่ แล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา
วัน เดือน ปีเกิด

และที่สำคัญสเปคผู้ชาย
อยากได้แบบไหน มึงก็ใส่ไปเลย
แค่นี้ก็เรียบร้อย

รอสิวะ ไม่นาน
เดี๋ยวผัวฝรั่งเราก็มา

ฮัลโหลฮานี่

เออสวัสดีค่ะ
ทักปุ๊บก็เรียกเราว่าน้ำผึ้งเลยอะ

นิดหน่อยครับ ผมเคยไปทำธุรกิจที่เมืองไทย
ฮันนี่ คุณชื่ออะไรครับ

เออ ดีว่ะ ไม่ต้องใช้แอปแปลเลย

คุณไม่เปิดคาเมราคุยกับผม
เหรอ เอ่อ การเขินนะคะ
เอาไว้รอบหน้าจะเปิดให้ดูนะคะ
โอ้ ในรูปคุณสวยขนาดนี้ ตัวจริงจะสวยขนาดไหน

ผมเองก็อยากมี darling แล้ว
ผมเบื่อเมืองนอก ผมอยากอยู่เมืองไทย
คุณการอยากได้อะไร บอกผมเลย
อ๋อ โอ้ยไม่ค่ะ

อ๋อแค่แค่อยากได้บ้านหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งอะค่ะ
อย่างคุณมันเหมาะกับบ้านหลังใหญ่
ใหญ่ จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ผมจะเตรียมกระเป๋าแบรนด์เนมไปให้คุณ
และใส่เงินสดในตู้เซฟอีก
ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขนส่งไปทางเรืออีกหนึ่งเดือน
ดาริ่งรอรับได้เลยนะครับ

น เอ้ยขอบคุณนะคะคาโร

โอ้ย เห็นไหมล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงตัวจริงไม่จริงอืมนี่หลอกกันนะ
ก็ใช่อะสิแล้วทำไมคนเราจะมีผัวทั้งทีนี่เนาะ
พี่จะมีผัวคนนึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เอ้าจะหาดีๆนี่ยาก

มาเลย เกมรับจำนำ สวั

อย่างนี้วันนี้ขออนุญาตนั่งคุยกันดีกว่าเนาะ

ช่วงนั้นน่ะการขายขนมครกยกถาดแล้วก็ทำอยู่คนเดียว

แล้วก็อย่างที่พี่การบอกอาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวด้วย

หัวเข่าก็เลยไป เร็ว นิดนึง เนาะ แม่น จ้ะ แม่น

กำลังไหว้งานศพสามีอยู่

แปด เจ็ดแปดเลยเหรอ?

หกเจ็ดแปด เอา วันนี้คนที่เก้ามานั่งอยู่นั่นด้วยนะ

ในวันที่รู้ว่าแฟนเสีย

แล้วพี่รู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นก็เมียคนนี้ก็เมีย

แม่ผัวเขาก็เลยแนะนำให้รู้จักกันนะคนนี้คนนี้
เอ้า คือว่าทิ้งคนนี้มาแล้ว

งนี่ จริงๆเลิกก่อนที่เขาจะเสีย

แล้วตอนนี้พอมันตัดสินใจช้ำมากเลยนะ

แล้วไปเข้าวงการสายฝ่อได้ยังไงถามหน่อย

เออ แล้วใครบอกคุณผัวฝรั่งเขาไม่เจ้าชู้อะไม่เอาแล้ว
คุณรู้ได้ยังไงคุณศึกษามาจากไหนครับคุณกา

พอตรงภาษาคุณก็เริ่มนับหนึ่งเลยนะ

ฝึกฟัง พูด อ่าน เขียน อะ อืม เออ
ความมุ่งมั่นนี้นะของสำหรับการเรียนภาษานี่นะ

มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราจำเป็นที่จะต้องใช้มันจริง
ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้ารวมกระทั่งการทำงาน
แต่นี่นางมุ่งมั่นเพื่อหาผัว
ไปหาที่ไหนก่อนสามีฝรั่งไม่ง่ายนะ
บอกเคล็ดลับหน่อยไปหาจากไหน
กรณีถ้าเราจะโหลดอะไรบางอย่างบางอย่างเข้ามาแอปเนี
พอคุยครั้งแรกเป็นอย่างที่คิดเลยไหม
โอ้ยก็คือ เก่า เอา
แต่เขาคุยดีอะตอนแรกอะเห็นบอกอะใช่ป่ะ

เขาจะเอาเงินมาให้คุณนะสามสิบสองล้านนะ ซื้อกระเป๋าใช่
แบรนด์เนมมา เออ สองล้าน ดอลลาร์ ป้าที่นี่ก็ตาโตเดี๋ยวประเทศนี้

เขาถามเราว่าความฝันของคุณคืออะไร

เราก็อยากจะเจอผู้ชายคนหนึ่งสักคนที่จริงใจ

แล้วก็อยากได้บ้านหลัง อยากได้บ้านหลังเล็กๆ
เขาบอกคุณจะได้สิ่งนั้น

สวยหรูเลย ค่ะ ไม่ได้เล่นแต่แค่บ้านนะคุณ บอกว่าจะส่งอะไรมาให้ กระเป๋าแบรนด์เนม กระเป๋า แล้ว
ก็มาจริง ๆอะผ่านไปกี่กี่วันกี่เดือนคะของมาถึงมาจริงๆนางส่งมาจริง
ประมาณสองเกือบสองเดือนนะ เกือบสองเดือนมาทางเรือใช่ไหมคะหรือว่ามาทางมาทางเรือ เขาบอกโรงนั้นว่าของเนี่ยจะไปพร้อมคนติดตาม ที่ คือคุณปีเตอร์
งสุล อ่าพอถึงเวลาปุ๊บคุณปีเตอร์
โทรมาหาคุณการ เอ้าใครอะคะ ผู้หญิงไทยโทรมาอีก โทรมาว่า บ่แม่นคุณปีเตอร์ค่ะ ผู้หญิงไทยนี่แหละ แม่นจ้า อ่า

คนสุดท้าย น้องชาย ค่ะ
น้องชายก็ถามจะเอาไปทำอะไรเหรอเจ๊

น้องชายโอ้ยเจ๊

เขาก็บอกเจ๊ไปเช็คดูเลย

หาว่าสแกมเมอร์พวกมิจฉาชีพ ค่ะ

เรื่องราวมันเป็นแบบนี้มันคล้ายๆกับกับเราเลย อ่า

สรุปว่าพี่การไม่ได้เสียเงินเขาถูกไหม?

และอีทางปลายทางนั้นมันโทรมาอีกไหม?

ฮันนี่ ฉันไม่ได้หลอกคุณนะ
คุณอย่าทำให้ฝันฝันของผมสลาย
เพราะเงินทั้งหมดกระเป๋าอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง

รหัสตู้เซฟเงิน สามสิบสอง ล้านดอลลาร์
ก็เลย search ไปอีกหาเบอร์กงสุล
วันนี้วันอาทิตย์นะคะคุณไม่มีใครทำงานหรอก

ไปเลยดีกว่า ก็เลยบล็อกไปเลย แล้วหลังจากนั้นบอก
ได้เจอกับคุณจอห์นแคโรแฟนคุณปัจจุบัน

คุณหลอกฉันไม่ได้แล้วฉันจะหลอกคุณกลับบ้างแล้ว

ทีแรกเราก็คิดว่าตั้งใจจะคุยแบบเล่นๆ
เพราะเขาอายุต่างจากเราเยอะมาก

ปีนี้คุณเท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ด

กว่าจริงๆนี่ร่างกายแกยังโอเคอยู่ไหมคะ?
ไม่ค่ะตอนนี้แกไม่โอเค
แกพยายาม support การเพราะว่า

เขาสัญญาว่าเขาจะทำให้ดีที่สุด
ก็รู้จักคุณจรด้วยไหมคะ เขาน่ารักใช่ไหม เนาะ รู้จักค่ะ น่ารักมากค่ะ ลุงจรเคยมามาไทยเราใช่ไหมฮะ เคยมาตอนที่บินมาพี่นางไปด้วยไหม เคยมา แล้วค่ะครั้ง เออไม่ได้ไปค่ะตอนนั้นทำงานค่ะ อ๋อเคยเจอกัน อ๋อ คุณจรมา หาที่โอ้น่ารักอันนี้อันนี้เรียกว่าจริงใจแล้วล่ะ ใช่ค่ะเดือนตุลาคมปีที่แล้ว มาอยู่ด้วยเดือนหนึ่ง มาจริงเออสงกรานต์แล้วมา รายการของเราวันนี้จริงๆแล้ว ขา
คุณอยากได้เงินไปทำอะไรครับ ปกติการขายน้ำลำไยสดนะคะ มันก็ชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะ ก็อยากจะขายกาแฟเพิ่มค่ะ มาวันนี้ก็อยากได้เงินไป อืม ค่ะอืม อืม
ทุนค่ะ แล้ว ก็ใช้ หนี้ใช้หนี้บางส่วนด้วย ก็ขอเป็นกำลังใจให้การด้วยนะคะ อะว่างั้นดีกว่าครับ แล้ววันนี้นะฮะคุณสงกรานต์เอาอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
เอารถเข็นขายของมาจำนำค่ะ
วันนี้เรียกได้ว่าเอาความฝันมาจำนำกันเลยล่ะครับ
นี่คือรถเข็นขายของมือสองไซส์มาตรฐาน
สแตนเลสหนาอย่างดี มีที่วางถังแก๊ส มีช่องเก็บของด้านใต้
ส่วนหลังคานั้นต่อเติมเอาเอง
แม้จะเป็นของมือสองแต่สภาพบอกเลยครับยังกิ๊กอยู่
รถเข็นขายของอันนี้คือรถที่กำลังจะขาย กาแฟ กาแฟ

มันมีหมดเลยสำหรับวางตรงวางเตาอะ ใช่ไหม ค่ะ
แล้วก็วางของที่วางน้ำแข็งอะไรเงี้ย เนาะ เนี่ยใช่ ถังน้ำ

โอ้เขาเตรียมไว้หมดแล้วตอนนี้เรียกว่าใหม่เอี่ยมยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย

ริงๆมันน่าจะมีแค่นี้ ใช่ค่ะ ค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นความฝันนะ แต่เอามาให้เราซะแล้ว

เพราะมันหลุดจำนำไปแล้วทำไงอะ

อย่ารอช้ามาตีราคากันดีกว่าแหม

มีสง่าราศีน่าทำมาค้าขายซะเหลือเกิน
อ้าว พี่รปภก็มากับเขาด้วย
มาดูกันครับว่าเขาจะเอารถเข็นนี้ไปต่ออาชีพอะไร
และให้ราคาจำนำเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ จูนนะคะ แม่หมอพันวราทาโร่
ถ้าเป็นดวงความรักจินบอกเลยว่า
ถ้าจับได้ไพ่ใบนี้ที่ไหน ต้องบอกเลยว่า
ผู้ฝรั่งต้องเข้าแน่นอนค่ะ
ผู้สมัยเนี้ย ดีๆก็หายากเนาะ
จูนเองก็ต้องปัดปัดปัดอยู่บ่อยๆ
จูนเข้าใจค่ะ หัวอกเดียวกัน
เอางี้มาจำนำกับจูน
ได้ราคาดีแน่นอนค่ะ

เขาแลดูมั่นใจมาก
แต่ก็ต้องดูคนต่อไปค่ะ

แต่ดูเขาใจดีนะ หรืออาจจะขี้เหนียว
มีอยู่สองทาง มีอยู่สองทางนั่นแหละ
ไม่ใจดีก็ขี้เหนียว คนที่สองดีกว่าคุณอนันดาค่ะ
ผมเป็นแฟนเกมรับจำนำทุกวันอาทิตย์หกโมงเย็น
ดูตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ
ผมเข้าใจหัวอกผู้จำนำเป็นอย่างดี

ขายเห็ดเฟียงขายข้าวโพดขายกล้วยทอด
ขายมันทอดขายขนมครกขายปิ้งไก่ขายไส้กรอก

ญี่ปุ่นขายเคฟไส้แตกทุกวันนี้ขายแคบหมูไร้มัน
ไม่แน่นะครับเอารถเข็นมาจำนำกับผม
ผมอาจจะเอารถเข็นไปต่ออาชีพของผม อีกครั้งหนึ่งแน่นอน
เอามาจำนำกับผมสิครับหลงจู้อย่างผมให้ราคาดีแน่นอนครับ
ขายทุกอย่างเหมือนเราเลยไม่ขายแต่ตัวและหัวใจ

เขาบอกว่าเขาขายของด้วยก็ตอนนี้เขาก็ยังขายอยู่

แต่คนที่สามเนี่ยสิเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เยอะไหมเอาไปฟังเขาหน่อยคุณซิมค่ะ

เมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวเรือขายก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้า
แต่ตอนนี้ขึ้นมาขายบนบกแล้วจ้า
ตอนที่มาขึ้นมาขายบนบกอะจ้าป้าก็เดินหาซื้อรถเข็นอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเอารถเข็นมาจำนำกับป้าซิมนะ

ตอนนี้ขึ้นบกมาแล้ว

ใช่ก็เลยอยากได้รถเข็นคันนี้แหละไปขายบนบก

คุณถูกชะตากับใครบ้างหลังจากที่ได้ฟังน้ำเสียงน้ำถ้อยแล้ว
จากที่ฟังก็คือชอบหมายเลขสองนะคะ
เพราะว่าเขาสู้ชีวิตเหมือนเราเลยขายทุกอย่าง
เขาสู้ชีวิตก็เลยคิดว่าเขาจะสู้ราคาเราด้วย
มีที่เล็งไว้ก็คือหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง

ชอบอีกต่างหาก นี่ไง จะมีผัวคนที่สามอีกไหม พี่นางว่าไงพี่นาง เล็งคนที่สองค่ะ อ่าเหมือน
เพราะว่าอะไรพี่นาง ดูเขาสู้ชีวิตแล้วก็น่า
จะให้ราคาดีกว่า ต่ำสุดนะคะให้อยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท สูงสุดอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาท แล้วก็สูงสุด ตัดสินใจเลย ตัดสิน
แต่ป้าฟังแล้วก็อยากจะช่วยให้

เดี๋ยวเรามาดู หกพันแปดร้อย จะเป็นของพี่การไหม
ได้ ได้ ขอดู เลย ขอดูเลย เฉลยเลยนะ หมายเลขสองเลยค่ะ
ห้าพันสามร้อย บาทครับ ห้าพันสาม

แต่ก็ไม่ขี้เหลนะ
ไม่แสดงว่าพี่การเขาก็มีเซนส์นะ

ไปดูซิแม่หมอให้เยอะสุดจริงหรือเปล่าคะ

จูนให้ราคาอยู่ที่
ร้อยบาทค่ะ

แต่ว่า ห้าพันสามร้อย บาทก็ไม่ใช่ราคาที่น้อย

ถ้าพอใจในราคาจำนำวันนี้นะครับ
ขอเชิญคุณสงกรานจำนำครับ

แล้ว ห้าพันสามร้อย บาท
ถือว่าเป็นเงินเริ่มต้นที่ดี ห้าพันสามร้อย บาท

แต่ว่าจะสะสมเพิ่มไปได้อีกเท่าไหร่
อีกกี่เท่าตัวเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ

ผู้คิดค้นไข่เค็มชายา

ชาวประมงลิเก
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับ
เงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว

กกันหนักๆแบบทวีคูณกันไปเลย

ก็มีเงินสะสมอยู่แล้ว ห้าพันสามร้อย บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งมูลค่า ห้าพันสามร้อย บาท

ปกติแล้วเราจะเห็นน้ำลำไยสีเข้มๆอะ

เคยรู้ไหมคะลำไยก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อลำไย
อืมอ้าวงงเลย ง

ไม่ต้องงงเพราะว่ามันคือคำถาม

สู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่ง

ก่อนจะใช้ชื่อลำไยหายทองคำ
ลำไยเคยเกือบใช้ชื่อว่าอะไร
ข้อหนึ่งน้ำอ้อมโคกสะเทิน

มันไปยังไงกับลำไยไหทองคำเนี่ย เมื่อกี้พูดถึง ลำไยลูกๆอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันจะถามเนี่ยพอนึกถึงลำไยผล
ไม้แล้วนึกถึงผู้หญิงคนเนี้ย เอาเลยเออ พี่สง

แต่ก็รู้ว่าเขาเป็นศิลปินเป็นนัก ร้องเนาะอืม

แต่ชื่อเนี่ยการไม่รู้จริง

ใช่ค่ะ หรูหราสำเพ็งเด้งดีแน่นอน

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อ สาม สำเพ็งเด้งดีค่ะ

แต่ละชื่อนี้ไม่ธรรมดาเลย
แต่ดูจากท่าเต้นของน้องลำไยแล้ว

สำเพ็งเด้งดี
จะถูกต้องหรือไม่มาลุ้นกันครับ
ลำไยหายทองคำเกือบจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้ในวงการแล้วครับคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนที่เธอไปพบกับในห้างประจักรชัย
ก็คือในห้างของค่ายหายทองคำ
ช่วงแรกคิดชื่อให้ในวงการสองชื่อด้วยกัน
ชื่อแรกก็คือลำไยหายทองคำ

สำเพ็งฟังดูเหมือนย่านขายของมากกว่า

ก็เลยดังมาในชื่อลำไยหายทองคำเลย

ตอนนี้มีเงินสะสม ห้าพันสามร้อย บา

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สอง
มูลค่าหนึ่งหมื่นหกร้อยบาท

ในห้างประจักรชัยเป็นคนตั้งให้คุณเหรอครับ

มีคนถามมากมายเลย
แต่ไม่ได้เกิดวันสงกรานต์ค่ะ

ปกติแล้วช่วงสงกรานต์ส่วนใหญ่คนก็จะกลับบ้านกัน

ไปทำบุญไปพบปะเจอเจอกันอะไรอย่างนี้

มันเกี่ยวกับคำถามถ่ายของ
เพราะคำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
วันที่สิบสามเมษายนของทุกปี

ข้อหนึ่งวันผู้สูงอายุ
ข้อสองวันครอบครัว
ข้อสามวันขอบคุณภรรยา
ข้อสามนี่น่าจะตัดออกไปนะคะ
ตัดทำไมมันเป็นวันสำคัญชะตาชี้ชะตาเลยนะ

วันที่ สิบสาม เมษาของทุกปีจะเป็นวันครบรอบ
ของทุกทุกคนที่จะกลับบ้านนอก

ถ้าตอบถูกข้อนี้นะถ่ายของสำเร็จนะครับ

พี่นางคิดว่าวันผู้สูงอายุหรือว่าวันครอบครัวค่ะ

วันที่สิบสี่เป็นวันครอบครัว
พี่นาบอกวันที่สิบสี่เป็นวันครอบครัว

ถ้าคิดเหมือนกันจะตอบข้อไหนครับ
ข้อหนึ่งค่ะวันผู้สูงอายุ
ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ วันผู้สูงอายุค่ะ
เป็นคำตอบที่ คำถามข้อนี้ไม่ยากแต่ก็อาจสับสนกันได้นะ สิบสาม เมษาเป็นวันผู้สูงอายุหรือไม่
หากตอบถูกสองสาวไถรถเข็นกลับบ้านไปเลยจ้า
ถูกครับ
หลายปีเขาลนลงมาติดต่อกันนะครับว่า
ให้วันหนึ่งในช่วงของวันสงกรานเนี่ย
เป็นวันครอบครัวนั่นก็คือวันที่สิบสี่นะครับ

ก็จะถือว่าเป็นวันมหาสงกราน
และยังประกาศให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติด้วยครับ
ส่วนวันที่ สิบสี่ นะคะเขาเรียกกันว่าวันเนา
แต่ว่าต่อมาก็ได้ประกาศให้วันนี้เป็นวันครอบครัวด้วย
แล้วก็วันที่สิบห้าเนี่ยก็คือวันเถลิงศกนะครับ
ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นจุลศักราชใหม่นั่นเอง

ตอบคำถาม สอง ข้อตอบถูก สอง ข้อเลยนะคะ
ตอนนี้มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นหกร้อย บา

ไถ่ของสำเร็จ

มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท

ชอบกินเมนูอะไรมากที่สุด
อะไรที่เป็นเส้นๆการชอบหมดเลย

ไข่เค็มก็ก็ทานค่ะแต่ส่วนน้อย

แหล่งผลิตไข่เค็มที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะ

แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ยินสองจังหวัดนี้นะพี่

เขาจะไปสุราธานีอำเภอชัยยา

ก่อนที่มันจะเลอะเทอะไปมากกว่านี้
คำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
ผู้คิดค้นไข่เค็มชายา
ข้อหนึ่งช่างก่อสร้าง
ข้อสองชาวประมง

สามชัวร์
ฮะ พี่สงกรานต์ เฮ้ยเฮ้ ย
ฉันตั้งใจหมายมันจะทำไข่
เนี่ย คนเขาก็เชื่อว่าเป็นของพี่เอชยา

ตัดสินใจเออทำไข่ เค็ม ตัดสินใจเด็ดขาด
สายมูก็มาอีกแล้วสาวหวึง
ข้อหนึ่งค่ะ ช่างก่อสร้าง

ไม่ใช่ไม่ชอบลิเกค่ะชอบค่ะ
แต่ผู้คิดค้นไงคะ
คนที่เป็นทำงานช่างก่อสร้าง
อาจจะเป็นคนหนึ่งที่คิดค้นและทำมาหากิน

ตอบมาแล้วนะคะว่าข้อหนึ่งช่างก่อสร้างค่ะ

ลิเกนี่ไม่อยู่ในสายตาพี่สงกรานต์เลย

เอ้าไข่เค็มไชยาใครจะเป็นคนคิดค้น

เรามากับดวง
ไข่เค็มชายามีประวัติตั้งแต่ช่วงปี
ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ
โดยช่างก่อสร้างสะพานเหล็ก

ชื่อว่านายกี่แทร่ฝักชาวจีนกวางตุ้ง
ที่เข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ในอำเภอชายา
โดยเขาคิดค้นการใช้ดินจอมปลวก
ผสมเกลือป่น แล้วก็พอกไข่เป็ดนะคะ
แล้วก็นำไปคลุกกับขี้เถ้าแกลบ
เมื่อนำมาต้มกินก็จะได้ไข่เค็ม

แล้วก็หอมรสชาติอร่อยนะคะ

เรียกว่าเป็นที่โด่งดังไปทั่วประเทศเลย

ได้รับเงินสะสมไป สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท
บวกกับเงินจำนำในตอนแรก ห้าพันสามร้อย บาท
ตอนนี้มีเงินสะสมทั้งหมด สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท

ช่วงหน้ายังมีแจ็คพอตให้อีกนะคะ
ครึ่งแสนสลับเลขห้าตัว
ทำยังไงไม่รู้ให้ได้ครึ่งแสนจะได้หรือเปล่า

สมุดข่อยเล่มนี้นะ อายุ สองร้อย ปี
แล้วก็ยังคงเก็บรักษาไว้ได้ดีมากเลยนะครับ
เป็นบุญตา ในเล่มนี้เป็นบุญตาจริงนะคุณพ่อคุณแม่นะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพี่สงกรานต์ของเรานะคะ

หกพันห้าร้อย บาท เคยเอาของ

ทีแรกก็ให้ดอกไปประมาณสองเดือน
คาเนี่ยเท่าไหร่ ลองสวมบทบาทดู

ค่ะ ว่ากติกาเป็นยังไงเนาะ ไปดูเลยครับ แจ็คพอตของจำนำโช
ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของ
ไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น
หากเรียงถูกแจ็คพอตแตกรับไปเลย
แต่ถ้าเรียงไม่ถูกต้องแล้วก็เราให้ตำแหน่งที่ถูก
ตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ

สมุดข่อย ซึ่งถือเป็นของโบราณที่หายากแล้ว
แต่สิ่งที่บันทึกอยู่ข้างในนี่สิครับ

เพราะสมุดข่อยเล่มนี้ใช้บันทึกกฎมนเทียนบาน
คาดว่าอยู่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าราคาจำนำจะอยู่ที่เท่าไหร่

ไม่ได้เห็นกันง่ายนะครับนี่คือ

สมุดข่อยเล่มนี้นะมีความสำคัญมากเลยนะครับคุณผู้ชม
เล่มนี้นะคะอายุ สองร้อย ปี
บันทึกกฎมนเทียนบาน หนึ่งด้าน
แล้วก็ด้านหลังนะคะ บันทึกประเพณี สิบสอง เดือน
เช่นประเพณีลอยกระทงนะคะโลชิงช้า
ปีก็น่าจะอยู่ประมาณก่อนรัชกาลที่ห้า
แล้วก็ยังคงเก็บรักษาไว้ได้ดีมากเลยนะครับ
เป็นบุญตา ในเล่มนี้เป็นบุญตาจริงนะคุณพ่อคุณแม่นะ
ดูลายมือดิพี่เอ ลายมือสวยมากเลยนะครับ
กว่าจะมาเป็นสมุดข่อยแบบนี้
กระดาษเนี่ยสมัยก่อนไม่ได้ทำกันง่ายๆไม่ได้มีโรงงานนึกออกใช่ไหมคะ
ครับ เขาต้องเอาข่อยอะมาทำคล้ายๆกระดาษสาพี่เอ

ใช่ต้องไปแช่น้ำไปอะไรอะไรแล้วก็ตากจนแห้งจน
แล้วกว่าจะได้มาเป็นแผ่นสมัยก่อนคิดได้แบบนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลย

วันนี้สงกรานจะต้องทำหน้าที่เป็น
หลง จู้ หลง จู้ตีราคาดูถ้าเผื่อว่านำสมุดข่อยเล่มนี้มาจำนำ

ไปสรรหามาให้ตีราคากันจนได้
มีเลขอะไรในใจก็ทดเอาไว้ก่อนนะครับ
ไปดูเลขจากทางรายการกันเลย
ราคาต่ำสุดที่จะเป็นไปได้เลยนะคะคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
ราคาสูงสุดเลยก็คือ แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ

พี่สงกรานต์คิดว่ามันควรจะหมื่นหรือมันควรจะพันหรือมันจะร้อย

แล้วก็เป็นอะไรที่นานหลายร้อยปีมาก ค่ะ

ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ในมือใครง่ายๆเหมือนกันนะ

เลขอะไรคะ สองหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ สองหมื่นหนึ่งพันแป
ทำไมคิดว่าราคานี้เออพี่สงการ
มันมีตัวเลขแค่ให้เลือกแค่หนึ่งหมื่น สองหมื่นกับแปดหมื่น ค่ะ
เพราะเอิญสองหมื่นกับแปดหมื่นนี่มัน

แต่คิดว่าไม่น่าจะหมื่น น่าจะไปสองเลย
ใช่ค่ะ ความรู้สึกชอบเลขนี้ค่ะ

พี่สงกรานยืนยันตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่ครับ

มีราคาจำนำจริงอยู่ที่

ตัวเลขแบบนี้แบบไม่มีลังเลเลยครับ
แถมแน่วแน่ไม่มีเปลี่ยนใจ
คิดว่าสมุดข่อยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น

ออกมากับดวงก็ก็ใช่นะเนี่ย ใช่ ค่ะ อุ๊ย ชื่นใจจัง ชื่นใจมากๆเลยนะครับ ดีสิครับ ไปดูเฉลยกันหน่อยไหม สมุดข่อยเล่มนี้นะครับคาดว่าน่าจะ น่าจากบ้านขุนนางโบราณ
ทอดกันมาระยะเวลาน่าคิดว่าจะเป็นร้อยปีนะครับฟอนต์ตัวหนังสือจะเป็นรูปแบบของการเขียนด้วยอา
แต่พอได้ยาบฟันหน้าหายไป๒สี้
ปกขาดบ้างโดนน้ำบ้างโดนความชื้นบ้างแต่ดวงดีที่สภาพของตัวหนังสือไม่ได้สูญหายไปเลยสมุดข่อยเล่มนี้ราคา
เรามาฟังเงินรางวัลทั้งหมดวันนี้กันดีกว่านะคะ เงินจำนำตั้งแต่ต้นเลยนะ ห้าพันสามร้อย บาทนะคะ เงินรางวัลสะสมจากการตอบคำถามอีก สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และแจ็คพอตออกไปอีกเต็มๆ ห้าหมื่น บาท วันนี้รับไป
หมด เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วก็ของที่เขาเอามาก็คือไถ่ของสำเร็จ ดีใจไหมดีใจไหม วันนี้ ดีใจ มาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะที่อยากให้ไปทำแล้วก็คือนี่แหละ ดูแลเธอแล้วก็น้ำหนักต้องลดแล้วนะ โอ้ย ดีใจ จนน้ำตาจะไหล ค่ะเขาเนาะ
เดี๋ยวการจะพยายามลดน้ำหนักนะ ขอบคุณบ้านนี้ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นางด้วยนะคะ ขอบคุณก่อนพี่การขอบคุณมาก เอาละครับคุณผู้ชมจ๋าถ้าอยากมีความสุขแบบนี้นะครับเหมือนกับคุณสงกรานต์นะครับก็มาหา
เถอะ อืมจ้ะ อืม นะ อยู่ตลอด จริงแต่วันนี้หมดเวลา เปิดมาเลย ทุกวันอาทิตย์นะคะ หกโมงเย็นเนาะทาง ไทยรัฐทีวีนี่แหละช่อง สามสิบสอง เราสองคนอยู่ตลอด รอแจกแจ็คพอตทุกวันเลย
ลงแล้วสิ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับพ่อเอและแม่เบ้นยังรออยู่นะครับคุณแม่คุณพ่อจ๋าเกมรับจำนำของเราพร้อมเปิด ใช่
ทำการนะฮะหกโมงเย็นเรามีนัดกันนะครับแต่วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผู้จำนำเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็มีญาติเพิ่มขึ้น

คือ เตาปิ้งไก่ครับ ราคาจำนำจริงอยู่